คุณผู้ชมข่าวนี้ก็เป็นคดีดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
เราตามให้ต่อเพราะว่าหลังจากที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
สารชั้นต้นสารอุทธรณ์ตัดสินคือประหารชีวิตอดีตผู้ใหญ่บ้านรายนี้

ลากน้องสโนอายุสิบแปดปีเข้าไปข่มขืน
จนกระทั่งสำเร็จความไคร้แล้วก็ฆ่าน้อง
สารชั้นต้นสารอุทธรณ์ตัดสินคือประหารชีวิต
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสารดีกา
ยืนตามสารชั้นต้นแล้วก็สารอุทธรณ์นะคะ
ตัดสินประหารชีวิตอดีตผู้ใหญ่บ้านรายนี้
นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณแม่ของน้องนะคะ
หลังจากที่ได้ฟังคำตัดสินของสารดีกาเสร็จปุ๊บ
บอกน้องค่ะบอกว่าน้องได้รับความเป็นธรรมแล้วนะ
ทวงคืนความยุติธรรมมาให้กับน้องได้แล้วนะคะ
ญาติเองเพื่อนบ้านเองก็แวะไปให้กำลังใจครอบครัวของ
พลประสิทธิ์ที่บ้านพักในหมู่บ้านโนนเมืองตำบลดงลิง
อำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาลสินช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ

หลังจากที่ทราบข่าวว่าสารดีกามีคำพิพากษายืน
ตามสารชั้นต้นแล้วก็สารอุทธรณ์
ประหารชีวิตผู้ใหญ่บ้านรายนี้
ก็คือนายกริติเดชระเวงวัน
เป็นจำเลยในคดีข่มขืนและทำร้ายร่างกาย
น้องสโหน่หรือนางสาวฤดีวันพลประสิทธิ์
น้องสโหน่เนี่ยอายุสิบแปดปีนะคะ
อดีตผู้ใหญ่บ้านลากน้องเข้าไปในป่า
แล้วไปก่อเหตุคมขืนฆ่าน้องจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
อย่างที่บอกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าแปด
จนกระทั่งมาปีนี้ค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
สารดีกาพิพากษายืนก็คือโทษประหารชีวิตสถานเดียว
เราไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องสโหน่นะคะ
นี่ค่ะคุณแม่บอกว่าตอนนี้พยายามบอกน้องนะ
หวังให้วิญญาณของน้องรับรู้ว่าน้องได้รับความเป็นธรรมแล้ว
หลังจากที่เหนื่อยต่อสู้คดีกันมายาวนานกว่า ห้า ปี

พร้อมกับขอบคุณน้องสโหน่ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่
ทำให้มีจิตใจที่เข้มแข็งและมีแรงต่อสู้คดีนี้จนชนะคดีในที่สุดค่ะ
สารปู่ฟ้าระงึมนะคะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบล
ที่นี่ก็มีเรือนไทยจำลองที่ชื่อว่าเรือนสโหน่ด้วยนะคะ
ทางครอบครัวพลประสิทธิ์เขานำมาถวายพ่อปู่

ห้าเก้า หลังตำรวจสามารถตามจับกุมตัวผู้ที่กระทำความผิดได้
ก็คืออดีตผู้ใหญ่บ้านหรือนายกริติเดช
ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านศรีฐานกระทั่งมีการส่งฟ้อง
และถูกตัดสินพิพากษาประหารชีวิตในที่สุดค่ะ